นี้มาว่าด้วยเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคม
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวแต่ว่า
มันเกิดขึ้นแล้วค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะบางเรื่องนะ
มาดูอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่
เวลาเราไปห้างไปงานไปไหนก็ดีเนี่ย
รถบางทีมันที่จอดไม่พอต้องมีการจอดขวางกันทีนี้พอถ้าเกิดมีช่องว่างถ้าไม่พอ
ต้องไปเข็นแต่เหตุการณ์ต่อไปเนี้ยคนขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำป้ายแดงเนี่ยเขาไม่ลงไปเข็นใช้วิธีการด้วยการถอยรถของตัวเองเพื่อตั้งใจดันรถข้างหลังให้มันขยับไป
เป็นการเข็นรถแนวใหม่หรืออย่างไร

คุณดันรถเขาว่า อ๋อก็ผมดันนะครับผมดันผมตั้งใจดันผมตั้งใจดันผมตั้งใจดัน อ้าวไม่ทำแบบนี้ ให้ฟังกันซ้ำๆแบบนี้แหละผมตั้งใจดัน

วลีเด็ดสำหรับวันนี้ที่เกิดขึ้นเลย
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบีบแตร

เตือนว่าคุณเนี่ยถอยรถกำลังจะชนแล้วนะ
บอกว่าผมตั้งใจดันก็คือว่าพยายามที่จะดันรถของคนอื่น
เพื่อที่จะให้ตัวเองสามารถเอารถเอาเข้าซองได้
ปกติเวลาเราไปงานเนี่ยนะคะการจอดรถก็จะมีสองแบบ
คือจอดเข้าซองกับจอดลอยจอดลอย
เพื่อให้คนอื่นเข็นได้ก็ต้องปลดเกียร์ว่างใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องมีการดันรถกันเกิดขึ้นปกติก็เข็นรถการผลัก

ก็หมดคำจะพูดนะพอตอบมาตั้งใจดันก็ไม่รู้จะพูดต่อยังไงฮะ
ไม่รู้ไอ้ป้ายแดงที่ซื้อมาที่ขับรถอยู่นี่
คือปกติเขาบอกว่ารถป้ายแดงอาจจะเป็นมือใหม่
แต่ว่าดูจากการตอบคำถามแล้วไม่น่าจะมือใหม่มาเก่ามากเลยนะเนี่ย
นี่แหละฮะก็เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือที่คนที่ขับรถคันนี้เขาถ่ายเอาไว้
ก็ด้วยความที่แบบหัวร้อนแทนเจ้าของรถนะ
เหตุผลที่ต้องบอกสีบอกทะเบียนเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นรถคันที่ถูกเข็นถอยไปชน
แน่นอนโดนละหนึ่งข้อหาคือทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ก็กำลังคือคนขับรถคันนี้เขากำลังพยายามจะถอยรถ
เอารถของตนเองไปดันรถข้างหลังที่จอดซ้อนคันอยู่
เพื่อที่จะมีพื้นที่ว่างพอสำหรับรถของตัวเองให้จอดได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นและทำให้รถเสียหายไปสามคันครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคนที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นคลิปแล้ว
เขาบีดแร่แล้วตะโกนบอกก็แล้วถามไปแล้ว
เขาตอบมาก็ผมดันนะครับผมตั้งใจดัน
สุดท้ายเขาก็แยกย้ายไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
แต่ว่าก็ถ่ายคลิปนี้คือหลักฐานสำคัญที่
ตำรวจแล้วเจ้าของรถที่ถูกชนเอาผิดได้นะฮะ
เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตเข้าไปดูเยอะมาก
เข้าไปแชร์เข้าไปคอมเมนต์ต่างนานา
บอกว่าทำไมพฤติกรรมของชายคนนี้ถึงเป็นแบบนี้
ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมขาดจิตสำนึกในการขับรถขนาดนี้
เนื่องจากว่าคือวิธีการแก้ไขมันมีเยอะมาก
คือคุณไม่ควรทำแบบนี้คุณลงมาจากรถก่อน
แล้วคุณไปเข็นดีกว่าอันนี้เหมาะสมกว่า
ทำแบบนี้มันไม่เหมาะคิดดูถ้าเป็นรถคุณป้ายแดง

คุณรู้ไหมถ้าเกิดว่าจับตัวเจ้าของฟอร์จูเนอร์ได้

แม่ไปสอบใบขับขี่ด้วย
มันมีกฎหมายให้คุณจำว่าคุณต้องทำยังไงเวลาจอดรถเนี่ยนะฮะ